เขาบอกเขาเซ็งเลยนะครับผู้หญิงคนหนึ่ง
มาเบี้ยวจ่ายเงินค่าน้ำมัน
มาเติมน้ำมันแล้วก็เบี้ยวนะครับเติมน้ำมันรถจักรยานยนต์
แล้วก็ยังท้าให้เอาตำรวจเนี่ยมาจับได้เลยนะครับ
ตำรวจก็ต้องมาแล้วฮะไม่ยอมจ่ายค่าน้ำมันนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เอะอะโวยวายหน้าร้านค้านะครับ
ตำรวจก็ต้องพยายามเจรจาให้สงบสติอารมณ์นะฮะ
นี่เป็นร้านค้าในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เจ้าของคลิปเนี่ยเป็นเจ้าของร้านนะฮะ
ชื่อคุณรัฐดาวันนะครับเธอบอกว่าผู้หญิงในคลิปขี่จักรยานยนต์มาจอด
แล้วมาขอเติมน้ำมันเบนซินสองขวดเขาเป็นแบบเติมแบบใส่ขวดเอาไว้นะครับ
พอเติมเสร็จบอกไม่มีเงินจ่าย ตอนแรกก็ไม่ยอมบอกว่าไม่มีเงิน
เติมเสร็จบอกไม่มีเงินจ่ายแล้วโวยวายเสียงดังลั่น
ท้าให้เจ้าของร้านเนี่ยเรียกตำรวจมาจับได้เลยตำรวจมาถึงก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ
เธอก็เอะอะโวยวายนะต้องเจรจาเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์
แต่เธอก็ยังโวยวายเสียงดัง นี่เห็นไหม
แล้วเพราะเอิญมีลูกค้าที่มาซื้อของเนี่ยเขาเป็นทนายความพอดี
เขากินข้าวอยู่ในร้านเขาบอกเอางี้ดีกว่าจะได้จบเรื่องกันนะ
เดี๋ยวผมจ่ายเงินให้ก็ได้น้ำมันเบนซินสองขวดเท่าไหร่ล่ะ
แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ยอมนะฮะ ไปว่าทนายความบอกไม่ต้องมาเผือก
ไม่ต้องมาเผือกเก็บเงินไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเถอะ
ไม่ยอมให้จ่ายให้อีกแต่ตัวเองก็ไม่มีเงินจ่ายนะ
สุดท้ายเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าเท่าที่ทราบผู้หญิงคนนี้ก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้งหลายหนนะครับ
บางทีไปกินข้าวตามร้านไม่ยอมจ่ายเงินก็เอะอะโวยวาย
ไปซื้อของเนี่ยไปเติมน้ำมันไม่จ่ายเงินก็ทำเป็นแบบเอะอะโวยวายอารวาส
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะแกล้งเพื่อหลอกกินฟรีหรือเปล่า
หลอกเติมน้ำมันฟรีหรือเปล่าไม่ใช่ว่าสติไม่ดีอะไรหรอก
ค่ะ เขาควรไปรักษา หรือไม่ก็ญาติเขาน่าจะเอาไปดูแล
ไม่ใช่ว่ามาแบบเนี้ยมันเหมือนขโมยซึ่งซึ่งหน้าหน่วยงานไหนจะแบบเอาไปบำบัดได้ไหมเออ
เราก็ไม่ได้อะไรหรอกของมันก็แค่แบบสิบบาทแบบหลักสิบหลักร้อยอะไรอย่างนี้

พี่รัฐดาวันแกก็ยิ้มแบบเจือนยิ้มแบบหน้าแห้ง
แต่ถ้าทำมาทั่วเมืองแล้วทำมาหลายรอบแล้วมันก็ไม่ได้เนอะ

ก็อาจจะหลักสิบหลักร้อยอย่างที่พี่ระดาวันเขาบอก

ให้ตำรวจไปตามถึงญาติเขาว่าตกลงเออเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง